ช่วงสุดท้ายนี้เรามากันที่ร้านนายอ้วนเย็นตาโฟเสาชิงช้าเจ้าเก่าแก่ที่ขายดีที่สุดในย่าน
เสาชิงช้า ด้วยซอสเย็นตาโฟสูตรพิเศษจากทางร้าน ลูกชิ้นกุ้ง ลูกชิ้นปลาลูก
ชิ้นหมู ฮือก๊วย เกี๊ยวทอดทำเองทั้งหมด แถมใส่หมูบะเต็งที่เป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร
จะอร่อยจริงจังอย่างที่เขาพูดกันหรือเปล่า
ตามคุณน็อตไปชิมพร้อมกันเลยดีกว่าจ้า
และร้านเส้นร้านสุดท้ายนะครับที่เราจะไปออนทัวร์กันวันนี้นะครับ
เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวลูกผสมระหว่างไทยกับจีนนะครับ
ร้านนี้นี่เปิดมายาวนานกว่า ห้าสิบ ปีแล้วครับ
เรื่องราวของร้านนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ

จุดเริ่มต้นของการเปิดร้านนี้เกิดขึ้นได้ยังไงครับตั้งแต่รุ่นไหน
ผมเนี่ยเป็นรุ่นที่สองคุณพ่อเป็นรุ่นแรกนะฮะคุณพ่อเนี่ยก็มาเปิดที่เนี่ยเป็นเป็นที่แรกเลยฮะ

คุณพ่อก็มีอาชีพรับจ้างขับรถนะฮะเป็นรถบรรทุกบ้างอะไรบ้าง

แล้วก็หลังๆนี่ก็เลยหันมาทำอาหารเนี่ยเปิดก๋วยเตี๋ยวที่นี่ฮะเป็นเจ้าแรกครับ

คุณพ่อเนี่ยเขาเป็นเหมือนกับคนขับรถเนี่ยแล้วเขาก็ตะเวนชิม

ผมแล้วก็ท่านก็มาทานแล้วก็นำมาปรับปรุงที่ร้านแล้วก็มาลองทำดูแล้วก็มาลองขายครับ

ได้สูตรที่พอใจปุ๊บก็เลยลองเปิดร้านขายดู

เปิดมาแรกๆก็ทำแบบว่าครอบครัว

ตอนนั้นก็เรียนหนังสืออยู่ประถมอะฮะ

พอเลิกจากเรียนก็ต้องมาช่วยล้างชามเก็บชาม

คอยสั่งของอะไรอย่างนี้ตลอดแล้วโตมาจากก๋วยเตี๋ยวด้วยกันตลอดเลยฮะ
รถยังเป็นลูกรังอยู่ ครับ รถยังไม่มี ฮะข้างหน้าร้านนี่ฮะ เป็นลูกรังเป็นคลองเป็นอะไรอยู่ตรงนี้แหละฮะ จนมาหลัง ข้างหน้าเนี่ยเหรอ ยังเป็นลูกรังอยู่เลย ครับผม

แล้วก็มีกทมมีอะไรอย่างเงี้ย

เยอะเขาก็เริ่มทยอยเข้ามาทานกัน ใช่ครับ และนี่คือที่บ้านเราเลย คืออยู่ที่นี่เปิดที่นี่เปิดที่บ้าน

แต่เปิดร้านจนถึงเริ่มมีตัดถนนกรทมเริ่มเข้ามานี่กี่ปี
ก็ราวๆสี่ห้าปีนี่ถนนก็เริ่มมาแล้ว
ปีถนนเริ่มมาแล้วคราวนี้คนก็หลั่งไหลเข้ามาแล้ว
จากวันนั้นก็เลยเริ่มขายดีเรื่อยเรื่อยครับผมจนเป็นร้านที่มีชื่อดังของ
ก็ลูกค้าก็บอกต่อกันนะฮะว่าที่นี่มีเย็นตะโฟนะอร่อยและครบเครื่องด้วยครับ
จุดเด่นของเย็นตะโฟเราอยู่ที่ไหน?
จุดเด่นของเย็นตะโฟของเราอะคือครบเครื่อง นะฮะมีทุกอย่าง นะครับ อืม ครับ
แล้วรสชาติเนี่ยเวลามาแล้วไม่ต้องปรุงเลย ของเราปรุงให้เสร็จเรียบร้

ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวขอบุกเข้าไปในครัวดูหน่อยว่า

เตี๋ยวเย็นตะโฟที่บอกว่ารสชาติดีอยู่แล้วโดยไม่ต้องปรุงเราปรุงให้เรียบร้อยเนี่ย แล้วโด่งดังขนาดนี้เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับผม ขออนุญาตครับนี่เลยใช่ไหม อ่า ครับผม ครับผม เชิญครับ ร้านนายอ้วนเย็นตาโฟเสาชิง

แล้วนะคะยังขายดีมากๆอีกด้วย โดยเฉพาะในเรื่องของวัตถุดิบ เพราะในแต่ละวันต้องเติมน้ำซอสเย็นตาโฟหลายหม้อ ลูกชิ้นกุ้งนะคะก็ทำกันไม่ต่ำกว่าวันละสี่กะละมัง ปลาหมึก

ก็ใช้วันละหลายสิบกิโลกรัมที่เห็นว่าทำเยอะๆแบบนี้บอกเลยว่าไม่ได้ขาย
สาขานี้สาขาเดียว แต่ต้องทำกระจายส่งไปอีก สาม สาขาที่เปิดใหม่
ซึ่งก็ขายดีไม่แพ้กันเลยล่ะค่ะ
เอาละครับบุกเข้ามาในครัวนะครับเรามาดูเรื่องของน้ำซุปก่อนกันดีกว่า
ครับน้ำซุปตัวนี้ใช่ไหมเป็นน้ำซุปครับใช่ครับ.

กระดูกหมูใช้กระดูกหมูส่วนไหนครับ เอ่อสันหลังกับเอ่อกระดูกข้อด้วยฮะ
ครับผม นี่นะฮะครับผมวันหนึ่งใช้สักกี่โลครับเฮีย
เยอะครับวันหนึ่งเราใช้เยอะมากฮะ สามสิบโลสามสิบโลต้มอยู่กี่ชั่วโมงครับ
ประมาณสองสามชั่วโมงฮะ แล้วมีส่วนผสมอย่างอื่นอีกไหมครับในนี้
ก็ในนี้จะเป็นน้ำซุปเราจะที่น้ำหมูฮะต้มให้หมูมันออกรสหวานนะฮะ
แต่มีน้ำตาลกรวดบ้างนิดหน่อย ดูเครื่องเครื่องของเย็นตะโฟแล้วกันนะ
ครับ นี้ ของเราจะมีเต้าหู้ เลือด เต้าหู้ เลือดปลาหมึกกรอบ
ครับผมแล้วก็จะมีพวกลูกชิ้นนะฮะก็จะมีลูกชิ้นปลา
ลูกชิ้นหมูลูกชิ้นกุ้งแล้วก็หือกล้วย อันนี้ทำเองไหมลูกชิ้น
ทำเองหมดทุกอย่างครับ ครับผม ทำเองหมดเลยเหรอ ลูกชิ้นปลาเราใช้ปลาอะไรทำ
อย่างลูกชิ้นปลาเนี่ยจะมีสามปลานะฮะคือเป็นปลาหางเหลืองปลาดาบ
แล้วก็ปลาอินซี ลูกชิ้นกุ้งที่ทอดเนี่ยคือลูกชิ้นกุ้ง อันนี้อะไร
อันนี้เขาบอกว่าดังนี่ของที่นี่ ครับครับลูกค้าจะติดใจกับลูกชิ้นกุ้งเนี่ย
อร่อยตรงไหนอะลูกชิ้นกุ้งของเราต้องลองค่ะต้องลอง
ส่งใส่ผสมอะไรบ้าง ก็ก็จะมีกุ้งนะฮะแล้วก็คลุกกับแป้ง
แล้วก็ไปไปมันหมูบ้างนิดหน่อย อ่าอันนี้ต้องลองเลยอันนี้สูตร
ครับผมเคล็ดลับความอร่อยเลยนะครับ
เด็ดที่ได้รับความนิยมไม่น้อยไปกว่าเย็นตะโฟก็คงต้องยกให้ลูกชิ้นกุ้งค่ะ
ที่ต้องบอกว่าโต๊ะไหนไม่สั่งเนี่ยบอกเลยว่าไม่ใช่เมมเบอร์ตัวจริง
ก็เจ้าลูกชิ้นกุ้งที่อร่อยได้รับความนิยมมากขนาดนี้นะคะ
มีส่วนผสมจากเนื้อกุ้งกับมันหมูนิดหน่อยเพื่อเพิ่มความนุ่ม
นำมาปรุงรสตามสูตรลับของทางร้านก่อนจะนำไปปั้นด้วยมือแบบโบราณ
ซึ่งก่อนจะนำไปทอดทางร้านนะคะเทน้ำเปล่าแล้วกลิ้งถาด
เพื่อให้ลูกชิ้นน่ะล่อนออกจากถาดและวิธีการทอดก็ต้องมีเคล็ดลับด้วยนะคะ
โดยเริ่มจากการเทลูกชิ้นกุ้งลงในน้ำมันและรูดเป็นเส้นแนวยาว
เพื่อไม่ให้ลูกชิ้นไปกองรวมกันที่ก้นกระทะ
จากนั้นนะคะใช้ตะหลิวแซะไปทางหน้าทางเดียวเท่านั้นเพื่อไม่ให้ลูกชิ้นติดกันนั่นเอง
จากนั้นก็ทอดทิ้งไว้ประมาณ สิบห้า นาที
เพื่อให้ลูกชิ้นสุกและอีกสามนาทีเพื่อให้ลูกชิ้นเป็นสีเหลืองทอง
เพียงเท่านี้นะคะก็จะได้ลูกชิ้นกุ้งสีเหลืองทองที่กรอบนอกนุ่มในแล้วล่ะค่ะ

เตี๋ยวไม่ค่อยใส่บะเต็งกันนี่ ครับของที่ร้านพิเศษฮะ
เป็นบะเต็งตั้งแต่แรกเริ่มเดิมทีของเราก็ใส่บะเต็งเลย
ใส่บะเต็งเลยแล้วคุณพ่อไปเอาสูตรบะเต็งมาจากไหนอะ
ในการใส่เย็นตะโฟคุณ พ่อเนี่ยจริงเขาเป็นนักชิมอยู่ก่อน
ผมแล้วก็ไปเหมือนกับอยู่ตามเพื่อนเพื่อนฝูงฝูงเขาก็จะมีนั่นกัน
แล้วก็ไปชิมมาแล้วก็เอาเอาส่วนของป้าเต็งเนี่ยที่เขาสอนมาแล้วก็คุณพ่อมาดัดแปลงใส่เนี่ยค่ะ
แต่จริงแล้วโดยปกติเย็นตะโฟจะไม่ใส่บะเต็งใช่ไหม ใช่ครับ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
ก็ถูกกว่าถูกใจลูกค้ากันหมดเลย อ๋อ ฮะนี่คือบังเต็งนะฮะ ใช่ครับ ครับ
นั้นจะมีเครื่องต่างต่างนะเครื่องมีซอสแดงซอสแดงมีพริกฮะ
ซอสแดงนี้ทำเองเหมือนกัน ทำจากอะไรครับซอสแดง มะเขือเทศ ใช่ครับ เออมะเขือเทศนะฮะ
นะครับผม ผสมผสานปรุงรสเรียบร้อยแล้วครับผม ปรุงรสเรียบร้อยฮะ
แล้วก็เป็นพริกเป็นพริกตำนะฮะพริกขี้หนูสวนนะฮะ พริกขี้หนูสวนตำ
ครับผมใส่ ใส่กระเทียมเข้าไป แล้วก็มีน้ำส้มสายชู ใส่กระเทียม ครับผม
ครับผม นะฮะผสมผสานตรงนั้นนะฮะอันนี้ก็เป็น เป็นกากหมูผสมกระเทียมนะคะ
สมกระเทียมแล้วก็แยกด้วยกระเทียมเจียวอีก แยกอีก ต้องใส่ ล้วน เออครับผม
อยากทานกระเทียมล้วนเราก็ใส่กระเทียมล้วนได้ เส้นเรามีเส้นอะไรบ้าง
ที่ร้านก็จะมีทุกเส้นแหละครับไม่ว่าจะเป็นเส้นใหญ่เส้นหมี่เส้นเล็ก
บะหมี่เกี้ยหมีอ่าแล้วก็วุ้นเส้นมีหมดแล้วครับ เรามีวิธีการเลือกใช้เส้นอย่างไรบ้างครับ
เออร้านแต่ละร้านที่เราเลือกมาแล้วเนี่ยคือเราต้องเราเราเลือกมาอย่างดีแล้วนะคะ
ซื้อขายกันมาเป็นสิบสิบปี เออดั้งเดิมเลยครับ ก็คือใช้มาดั้งเดิม อะ
โอเคถ้างั้นวันนี้ขอลองกินเย็นตะโฟเจ้าดังของเสาชิงช้านะ
เอาเส้นอะไรดีแนะนำ ก็อยากแนะนำให้ทานเย็นตะโฟแห้งเส้นใหญ่ เส้นใหญ่แห้ง
ใหญ่โฟแห้งครับ ครับ ถ้างั้นใหญ่โฟแห้งหนึ่งที่ครับผม

ครับแล้วตอนนี้นะฮะก๋วยเตี๋ยวเย็นตะโฟในอ้วนก็อยู่ข้างหน้าผมแล้วนะครับผม
อันนี้ต้องตีให้แตกก่อนไหม ครับผมคนเลยครับคนได้เลยครับครับผม
คนเลยนะฮะ อันนี้ปรุงให้เรียบร้อยแล้ว ครับผม ปรุงเรียบร้อยเลยครับทานได้เลย
รสชาติดั้งเดิมของเย็นตะโฟในอ้วนนี่จะต้องเป็นรสชาติอะไรนำครับ
เอ่อเปรี้ยวหวานนะฮะ ครับผม เปรี้ยวหวานนำเผ็ดตามนะฮะ
แต่ถ้าใครชอบเผ็ดมากก็เติมครับผมก็เติมพริกเพิ่มได้ครับ

อืม เข้มข้น จัดจ้านเปรี้ยวหวานนำแล้วเผ็ดตามนี้ด้วย ครับ
ครับ ครับ ครับ ให้ลื่นคอนิดนึง แล้วก็มีน้ำซุปให้ สดหน่อย อืม
ครับ ไม่แปลกใจนะทำไมถึงเป็นร้านขายดีเพราะรสชาติจัดจ้านถูกปากคนไทยแบบนี้

แล้วผู้หญิงคนนี้คือใครครับ สวัสดีครับ นี่ลูกสาวครับ
สวัสดีค่ะ นุ่นค่ะค่ะ รุ่นที่สามค่ะ ชื่อนุ่นฮะ คุณนุ่นนะครับผม นี่เป็นรุ่นที่สามแล้ว
ลูกคนเดียว มีสี่คนมาช่วยกันทำงาน ก็มีสี่คน
นุ่นนี่คนโต คนที่สองนะครับผมคนที่สองค่ะ
พูดถึงการพัฒนาการของร้านในอ้วนดีกว่าตั้งแต่ยุคสมัยรุ่นคุณ
พ่อที่เป็นผู้บุกเบิกเลยครับจนมาถึงรุ่นพี่ครับ
อ้วนแล้วเนี่ยพี่อ้วนได้พัฒนาปรับเปลี่ยนก๋วยเตี๋ยวของคุณพ่ออย่างไรบ้างครับ
ก็มีปรับค่อยค่อยปรับนะฮะเราไม่ปรับทีเดียว ครับ
ค่อยๆพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ อย่างเครื่องปรุงเครื่องอะไรหลายๆอย่างเนี่ย
เราก็คอยปรับปรุงคอยดูว่าลูกค้าตอบรับยังไงอะไรยังไงกระแส
แล้วเราค่อยมาเพิ่มครับ ยกตัวอย่างให้เป็นรูปธรรมว่ามีอะไรที่เราปรับปรุง
อย่างลูกชิ้นกุ้งเนี่ยครับผมสมัยที่คุณพ่อทำเนี่ยมันมันมันจะใช้แบบว่า
กุ้งมันไม่ค่อยขึ้นมันฟีบมันใช้กุ้งไซส์เล็ก แต่ของผมก็มาปรับปรุงให้เป็นไซส์ใหญ่ อ่าฮะ
และการทอดการอะไรมันจะดูสวยและอร่อยน่ะ อันนี้คือสิ่งที่เราพัฒนาเพิ่มเติมขึ้นมา
ใช่ครับ ก็มีหลายหลายอย่างฮะแต่อย่างน้ำซุปเนี่ย แล้วมีอื่นอีกไหมครับ
เราเคี่ยวให้นานขึ้น ครับ ครับผม เห็นบอกว่าลูกชิ้นบางอย่างเนี่ย
สมัยคุณพ่อไม่ได้ทำเองซื้อเข้ามาแต่มาเป็นพี่อ้วนพี่อ้วนทำเองด้วย
ใช่ครับมีอะไรบ้างครับเอ่อลูกชิ้นปลาชิ้นหมูชิ้นกุ้งเนี้ย
รุ่นผมผมทำเองหมดทุกอย่างเลย ครับผม ทำเองหมดทุกอย่างเลย
เราไปเอาสูตรนี้มาจากไหน เออผมโตมากับก๋วยเตี๋ยว ครับ
ผมก็อยู่แต่ร้านลูกชิ้นมานาน ผมก็เลยศึกษาอย่างร้านเนี้ย
แล้วก็ค่อยมาค่อยมาจนท่านเราเรียกว่าเราพอเป็นแล้ว
ก็มาลองผิดลองถูกฮะทำทำมาเรื่อยได้สิ่งนี้แหละครับ.
จนได้แบบนี้เลยมาถึงรุ่นที่สามคุณนุ่น
คุณนุ่นได้พัฒนากิจการของพ่ออย่างไรบ้างครับ ก็เริ่มต่อยอดเข้าไปอยู่ในห้างค่ะ
เรามีความคิดอย่างไรครับถึงนำเอาก๋วยเตี๋ยวของคุณพ่อเนี่ยไปเข้าห้างให้ดูแบบทันสมัยมากยิ่งขึ้น
ค่ะรู้สึกว่าเรามีของดีที่ดั้งเดิมอยู่แล้วค่ะรู้สึกว่าอยากต่อยอดให้ในห้างเนี่ยให้คนเนี่ยที่อยู่ตามรถไฟฟ้าได้ทานก๋วยเตี๋ยวดีๆแบบนี้ด้วย
อนาคตมีการวางแผนยังไงในด้านของการขยายร้านก๋วเตี๋บ้างไหมครับ
ก็ปีหน้าก็แพลนว่าอาจจะมีเปิดอีกที่หนึ่ง
โอ้โหต้องขอยกนิ้วให้กับคุณนุ่นทายาทรุ่นที่สามเลยแหละค่ะ
นำก๋วยเตี๋ยวเจ้าเก่าแก่ หกสิบ ปีของตระกูลมาต่อยอดและยกระดับขึ้นสู่ห้างใหญ่ระดับประเทศ

คราวนี้นะคะถ้าคุณผู้ชมอยู่ใกล้สาขาไหนก็ไปอุดหนุนกันได้สบายๆเลยแหละค่ะ
วันนี้ก่อนจากกันอยากให้ฝาก ให้คุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยลองมาชิม
ก๋วยเตี๋ยวในอ้วนก๋วยเตี๋ยวเย็นตะโฟแท้ของเราเลยเนี่ยรสชาติจัดจ้านแบบนี้เลยครับ
ขอให้ท่านมาลองชิมดูนะฮะว่าของเรารสชาติเป็นยังไงและเครื่องเราเยอะไหมให้ลองมาลองมาทานดู
คุณนุ่นครับบอกเส้นทางมาทานที่ร้านแห่งนี้นะครับ
ค่ะมาง่ายๆเลยนะคะ สังเกตศาลเจ้าพ่อเสือนะคะ เห็นแบงก์กรุงเทพอยู่ในซอยแบงก์กรุงเทพ

แฟนรายการนี้มาทานนี่มีอะไรให้บ้างไหมของพิเศษอะไรอย่างนี้
เฉพาะวันนี้นะคะก็บอกว่ามาจากรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องนะคะครับผม
นะฮะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเม็ดนะฮะ
พร้อมกับ เกี้ยวกรอบด้วยนะครับผม signature ของที่ร้านนะฮะ เกี้ยวกรอบ เป็น signature ของที่ร้าน
ต่อหนึ่งโต๊ะนะ รับชุดนี้ไปเลยนะฮะนั่นหมายความว่าถ้าคุณผู้ชมดูรายการเสร็จแล้วรีบมาเลย ค่ะ

ช่องทางการติดต่อร้านเผื่อจะเป็นแฟนคลับอย่างเงี้ยติดต่อได้ทางไหน บ้าง ค่ะ
ก็มีที่เบอร์โทรแล้วก็เฟซบุ๊กนะคะ

ยายสาขาไปใกล้บ้านใครก็สามารถที่จะไปรับทานได้
นะครับเอาละครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่อ้วนนะฮะแล้วก็น้องนุ่นมากๆเลยนะ

การออนทัวร์ค้นหาที่มาและเรื่องราวของเมนูเส้นนานาชาติในวันนี้
เหมือนเป็นการเปิดเส้นทางในการเดินทางใหม่อีกครั้ง
ได้เรียนรู้เรื่องราวของเมนูจิมดัก ที่เป็นเมนูเส้นพื้นเมืองของเมืองอันดงจากประเทศเกาหลี
เรียนรู้เรื่องราวของอาเปรี้ยวก๋วยเตี๋ยวสูตรดั้งเดิมต้นตำรับจากประเทศพม่า
และเรื่องราวของเย็นตะโฟก๋วยเตี๋ยวสไตล์ไทยจีน เจ้าเก่าแก่ที่ในวันนี้ถูกยกขึ้นห้างระดับประเทศ
พร้อมที่จะให้คนทั่วโลกได้มาลิ้มลองกัน เรียกได้ว่าครบเครื่องทั้งเรื่องของความรู้และความอร่อยเลยแหละค่ะ
เล่าเส้นเป็นเรื่องออนทัวร์เมนูเส้นอนาชาติในสัปดาห์หน้า
จะไปสืบสาวเรื่องราวของก๋วยเตี๋ยวเนื้อแบบไทยเจ้าเก่าแก่หกสิบปี
เมนูหมี่ฮ่องกงสูตรต้นตำรับจากฮ่องกง
และเมนูพาสต้าจากเมืองทัสคานีประเทศอิตาลี

สวัสดีครับ